ผู้ที่เสียชีวิตคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับเขาบอกว่าเหตุการณ์มันผ่านมาห้าวันแล้วคดีการเสียชีวิตไม่คืบหน้าเลย
ใครจะรับผิดชอบนี่ตรงนี้รถถอยมาแล้วนะฮะมีคนนั่งอยู่ท้ายรถบรรทุกสิบล้อ
เขานั่งอยู่นานกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่านี่นะฮะอันนี้ตอนถอยนะครับ อันนี้
ตอนที่รถถอยมานะฮะความจริงผู้ชายคนนี้เขานั่งอยู่นานนะครับนั่งอยู่
นานมากนะฮะนั่งยองนะครับ แล้วก็ใส่หูฟังนะฮะ เหมือนกับดูโทรศัพท์มือถือ
ว่าฟังอะไรอยู่นะครับ ซึ่งระหว่างทางของเขาเนี่ย เขาจะมีรถ
ล้ออยู่ข้างหน้ากับรถหกล้ออยู่ด้านหลังนะครับเขาก็คงจะไม่ได้
ยินเสียงตอนที่รถถอยมา แต่คำถามก็คือโชเฟอร์สิบล้อคันนี้ อืม
ตอนที่จะถอยมาเนี่ยค่ะอ่าถ้าไม่มีคนนั่งอยู่คุณชนหกล้อข้างหลัง
แน่นอน เอาคุณจะไม่ดูอะไรข้างหลังเลยเหรอ สุดท้ายผู้ชาย ใช่ค่ะ
คนนี้เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับนี่เขานั่งอยู่อย่างนี้นานมากนะฮะ ค่ะเหมือน
นั่งฟังอะไรอยู่อะไรคะ นั่งยองนี่ฮะ ใส่หูฟังอยู่นะครับ เหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นแถวแถวมหาชัยสมุทรสาครนะครับทุกผู้ชมครับ ครอบครัว
เห็นแต่ข่าวคนอื่นไม่คิดเลยว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเราเอง
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายจักริดสุยเสมอหรือว่าท็อปอายุยี่สิบเจ็ดปี
คือท็อปเนี่ยเป็นพนักงานติดรถของรถหกล้อคันที่จอดอยู่ที่เขานั่งหันหน้าให้อยู่นั่นแหละ
เขาทำงานกับรถหกล้อคันนั้นนะครับก็ใส่หูฟังนั่งยองฟังอยู่
อาจจะฟังพรงฟังเพลงอะไรพวกนี้นะครับรถสิบล้อจอดอยู่ด้านหน้า
แล้วตอนที่รถสิบล้อถอยมาเนี่ยเขาก็คงไม่ได้ยินเสียงรถถอย
ไม่ได้ยินเสียงรถสตาร์ทเครื่องติดเครื่องแต่คนขับสิบล้อเอง
ก็ไม่ได้ดูว่าข้างหลังเนี่ยมีอะไรหรือยังไร
ถ้าไม่มีคนก็ไม่กลัวจะชนรถบ้างเหรอนี่นะฮะพอถอยมาเนี่ยชนทั้งคนชนทั้งรถเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ก๊อปปี้ไปเลยนะครับ คือท็อปเนี่ยเขาก็ตอนที่ถูกอัดก๊อปปี้
แล้วก็ร่างหลุดออกมาจากรถทั้งสองคันได้เนี่ยเขาคลานออกมาหน้าถนนเนี่ย
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับแต่ญาติบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
คนรับผิดชอบเนี่ยยังไม่มีมันยังไม่คืบหน้า
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่วัดดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะฮะแต่ว่าศพของท็อปเนี่ย
ญาตินำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่วัดดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพวันนี้ด้วยนะครับตอนนี้ชาปนกิจไปแล้วนะครับ
คุณแม่ของท็อปนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดกุมภาพันธ์
ที่ครอบครัวต้องเอาคลิปมาโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เพราะต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกชายหลังจากเกิดเหตุ คู่กร
รถสิบล้อคันนี้นะฮะ บอกว่าลูกชายของแม่เนี่ยประมาทเอง นั่งเล่นโทรศัพท์ใส่หูฟัง เลยไม่ได้ยินเสียงรถถอยหลัง แม่บอกว่าฟังแบบนี้นี่เห็นไหม
คุณแม่ร้องไห้เลย แม่บอกใจแทบสลาย คือลูกแม่ทั้งคนเนี่ยเอาเงินมาเสนอให้แค่ไหน
มันก็เทียบไม่ได้กับความสูญเสียหรอก แต่นี่เนี่ยมาบอกว่าลูกแม่ประมาทเอง
เดี๋ยวฟังคุณแม่นะฮะ เราไม่ เราไม่อยากได้อะไรแล้วลูกเราอะ อืม เราเสียลูกมาทั้งคนนะ นี่เป็นครั้งแรกของครอบครัวเราเลย
ส่วนภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับบอกว่าเธอกับสามีมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
อายุเพิ่งหกขวบนะฮะแล้วน้องเป็นเด็กพิเศษด้วย
หลังเกิดเหตุคนขับรถสิบล้อคู่กรณี อ้างว่าเขาให้ภรรยามาดูหลังรถแล้ว
ภรรยาบอกไม่มีคน แต่ถ้าเราดูภาพตรงนี้เนี่ย
จนกระทั่งเกิดเหตุเนี่ยตำรวจคงต้องไปดูว่ามีคนลงมาดูจริงหรือเปล่า

คือถ้าหลังจากเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยถึงจะเห็นคนจากรถสิบล้อทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
วิ่งลงมาดูเพราะมีคนไปตามนะฮะ
ถ้าเกิดจะข้ามภาพไปได้ก็คือตอนที่คุณท็อปเขามาอยู่ตรงกลางถนนแล้ว
ตรงหน้าถนนแล้วจะเห็นคนวิ่งมาช่วยกันขอดูช่วงนั้นหน่อย
คือภรรยาบอกว่าคนขับรถบรรทุกสิบล้อบอกว่า
ให้เมียลงมาดูแล้วเห็นไม่มีคนก็เลยถอย
แต่แม้ถอยชนหกล้อเลยนะนี่ครับ
แล้วขอรับผิดชอบเท่าที่จะทำได้
คือจะชดใช้ให้เป็นเงิน หนึ่งถึงสองแสนบาท
ระหว่างตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพเนี่ย
คู่กรณีมาร่วมงานสองคืน
นำเงินใส่ซองมาช่วยสองหมื่นบาท
แต่ไม่ได้พูดอะไรต่อเรื่องเงินเยียวยา
ส่วนทางคดีความตอนนี้นะครับ

ไปยื่นต่อทนายสงครานอัจฉริยทรัพย์
เพื่อขอให้ช่วยเหลือทางด้านคดีให้กับสามี

ก็ ในทางคดีเนี่ยมันก็ต้องมีคนรับผิดชอบนั่นแหละ

มันไม่คุ้มค่ากับการสูญเสียคนคนหนึ่งในครอบครัวไปนะคะ

ที่สำคัญ ก็คือมันก็เป็นอุทาหรณ์ทั้งทุกฝ่ายนะ

เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีคนอยู่ คุณก็ชนรถคันข้างหลังเขาอยู่ดี

เวลาเดินถนนหรือว่าอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย
เรื่องหูฟงหูฟังโทรศัพท์บางทีก็ต้องระวังหน่อย ค่ะ